ผีตามมาด้วย ผีสิงคุณป้าบอกข้าหิวข้าหิวบอกแบบเนี้ยฮะ อืม
หิวหลาย ไปบอกตะซุกนะ ไปอยู่ไหนแล้วนี่ อยู่กันนา หิวเขาอยากกินเขา อยากกินหลาย ที่หลวงพ่อพูดอยู่ด้วยนะนะฮะนี่คือป้าสุภาพ ร่าง ค่ะ

ด้วยนั่นคือป้าชุมฮะ ป้าชุมตายไปแล้ว ป้าชุมตาย ป้าชุมคือ อ๋อ
ไปแล้วนะแล้วมาเข้าร่างป้าสุภาพ เป็นผีประชุมแล้วประชุมบอกว่า เป็นผีประชุม
คิดถึงผัวคิดถึงลูกพระคุณเจ้าเลย
เอาไม่โทรศัพท์หา บอกผี
ไม่โทรหาล่ะแล้วหิวข้าวแล้วทำไมไม่ไปกินอะไม่มีอะไรกินหิว ข้าวเหตุการณ์ดังกล่าว อ๋อ

ยังไม่มาสุดท้ายต้องนิมนต์พระจากวัด
ป่าดอนน้อยอยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาให้
ช่วยมาคุยหน่อยทำอะไรก็ได้ทำหน่อยฮะ
สายสิญจน์มาเลย คล้องเลยเฮ้ยถ้าเป็นหนังผีต้องกรีดร้อง ไม่มีไม่มีอาการแบบนี้ นิ่งนิ่งนิ่ง นี่คล้องแล้วค่ะ นิ่งแต่นิ่งไง ออกออกแล้ว

อะไรนะฮะ คุยกับผี คุยกับ ผีประชุม